ทวงหนี้โหดโกนหัวพริตตี้ปล้นทรัพย์หวังขัดดอก
โอ้โหเป็นหนี้ต้องใช้นะฮะ
ทวงหนี้ต้องเป็นธรรมนะครับ
ดูข่าวนี้ผู้หญิงอายุยี่สิบปีฮะ
เธอโพสต์เฟซบุ๊กขอความเป็นธรรมโดยระบุว่า
เมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา

มีผู้หญิงนะฮะชื่อว่าพึ่งชื่อบิวนะครับ
มารับเธอที่ทองหล่อบอกไปทำงานไปนะ
แต่ระหว่างทางแวะปั๊มน้ำมัน
มีผู้หญิงอีกสองคนชื่อลิซ่ากับชื่อมิ้น

จากนั้นก็พาเธอขึ้นรถยนต์นะครับ
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายด้วยผู้ทวงเงินหนึ่งหมื่นบาท
คือเธอยอมรับว่าเธอเคยยืมจากผู้หญิงที่ชื่อว่าลิซ่าจริง
ทั้งหมดพาเธอไปเปิดห้องพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ย่านคลองสี่ลำลูกกาปฐุมธานีครับ
รุมทำร้ายรุมทำร้ายจนเจ็บ
นี่นี่รีสอร์ทที่ว่าจับเธอคุณผู้ชม
โกนผมโกนคิ้ว
เอาปากกาเมจิกเขียนเขียนเขียนเขียนเขียนบ่ได้เห็นรอยไหม

ที่หน้าผากกับที่ศีรษะนี่นี่ดูตรงนี้ก็ชัด
แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ด้วย
แล้วก็ชิงเงินสดสามร้อยบาทที่มีติดตัว

ไหนดูที่ในบัญชีเธอมีเงินเท่าไหร่ ปรากฏว่าเปิดเจอ ค่ะ
บังคับให้โอนเงินให้ด้วย
แล้วพาเธอไปปล่อยไว้ที่ตลาดน้ำสองร้อยปีนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็หนีไป
เอออย่างนี้ใช้ว่าปล้นทรัพย์ได้เลยนะคะบังคับขู่เข็น
แล้วก็คนที่ก่อเหตุเกินกว่าสามคนเข้าองค์ประกอบเลย
ครับเธอติดต่อให้ญาติมารับแล้วไปแจ้งความเลยในคืนนั้น
ที่สพคูคศจังหวัดปฐุมธานีฮะ

แล้วสรุปจะมีใครอะไรอีกไหมกูเห็นทั้งอีใหม่ทั้งไอ้บัมกิฟทั้งเนี่ยโทรไปหาน้องกูเนี่ย หนูไม่
มึงคาใจปะล่ะ คาใจเรื่อง
อะพี่พี่ทำหนูไปขนาดนั้นแล้ว
เนี่ยมึงคุยกับกูกูเนี่ยอีมิ้นเนี่ยแหละพี่มึงเนี่ยแหละกูถามว่ามึง คาใจกับกูอีกไหม จะ ให้ใครมา แก้เปล่า อืม หนูว่า หนูอะไม่เคยมีอะไร
คาใจกับพี่นะพี่มิ้นไม่เคยมีอะไรเลยอะ โทรไปหาอีพึ่ง
แล้วเคลียร์ซะ ถ้ายังไม่จบนะคืนนี้นะ เดี๋ยวมึงเจอกูอีก
นี่ฮะ เป็นคลิปสนทนาของ ผู้ถูกทำร้ายกับกลุ่มที่ทวงหนี้ เดี๋ยวเจออีก
หนึ่งในกลุ่มที่ที่ทวงหนี้เธอเอาเรื่องไปโพสต์เรียกร้องความเป็นธรรมครับ
เธอเล่าบอกว่าไม่เคยคิดหนีหรือโกงใครเธอสงสัยว่ายืมเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
ต้องทำกับเธอขนาดนี้เลยเหรอมันถูกต้องหรือไม่
แล้วจากนี้ เธอจะทำงานได้อย่างไรกว่าผมจะยาวเนี่ย อืม
บุญจิตนะฮะท่านรองผู้กำกับการสพ.
คตเปิดเผยบอกว่าโอ้โหขณะนี้นะครับ

แล้วอยู่ระหว่างติดตามตัวคดีนี้เกิดขึ้นในหลายท้องที่
ตั้งแต่ทองหล่อนู่นมานะฮะแล้วเอามากักขังทำร้ายอยู่
ในท้องที่สภ.คูคต เข้าข่ายผิดกฎหมายอะไรบ้างอะปล้นทรัพย์กักขังหน่วงเหนียว ทำร้ายร่างกายซึ่งเตรียมขออนุมัติหมายจับแล้วนะครับตอนนี้ฮะถ้าอยาก จะรู้ว่าเดิมเธอเป็นยังไงเนี่ย เนี่ยครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือก่อนที่จะถูกกล้อนผม อืม ค่ะ อ๋อ